เรื่อง เรื่องอะไร อะ อ๋อ น้องหมาอ้อย หรอ ไม่ดราม่าหรอกทำไมนะ ไลล่าเหรอเออ รู้สึกยังไงบ้างหลายคนมองว่าเรายังพาหมาไปให้นิกกี้เออ เออตรงนี้ ตรงนี้เรารู้สึกอยากอธิบายชาวเน็ตที่เขาตีความเองโดยที่ยังไม่ได้ฟัง จริงๆ มัน อ๋อ จริงๆแล้ว

ก็ คิดว่ามันไม่ได้ดราม่าอะไรก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบปัจเจกมาก
บางคนอาจจะมองเรื่องนี้ว่า ความสัมพันธ์ยื้อยึง
แต่ก้อยรู้สึกว่าก้อยกับพี่นิกกี้ได้คุยกันแบบชัดเจนมากๆแล้ว
ว่านี่คือทางร่วมหรือการตัดสินใจร่วมกัน
อย่างที่บอกคือก้อยไม่ได้เลี้ยงน้องหมาตัวหนึ่งแบบแบบหมาอะไรเงี้ย

แล้วก็เราทั้งคู่ต่างมีความสุขที่จะให้เขาได้อยู่กับเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงกับแม้แม้กระทั่งผ่านวันที่แบบเหมือนมีดราม่ามาก็ยังได้คุยกันว่า
เออเราก็ go way นี้แหละเพราะว่านี่คือ way ที่เราทั้งคู่ตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่มีอะไร แสดงว่าเรากับพี่มิกกี้ก็ตัดสินใจมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามันจะ
มีแน่นอนว่าเฮ้ย ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
และเมื่อมันมีอาจจะมีคนที่ไม่ได้เข้าใจในความสัมพันธ์ของเรา ซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วค่ะ
พอมันเกิดดราม่าขึ้นเรากลับมาคุยกันทุกอย่างมันก็ยังเป็นในเรื่องรูปแบบเดิม

Based on ความรักที่เรามีต่อน้องอะ มันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไป
แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าใจในความสำคัญแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนมันก็มีแนวทางที่ไม่เหมือนกันก็เข้าใจได้
จริงๆมันกระทบมากับคอมเมนต์ด้านลบที่มาวิจารณ์เราว่า
คือตอนนั้นที่หนูเลือกที่จะพูดออกไปเพราะว่า ปกติอะ คอมเมนต์ด้านลบมันมีมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
หรับหนูนะเออแล้วก็น้องหมาเขาก็วิ่งเล่นทุกวันก็จะมีคนเข้ามาลุม ใส่ negative ในหมาในหมาก็คือลุมด่าหนูแหละส่วนใหญ่ แป๊บนึงนะ รูปด่าหมาเหรอ
แล้วก็หมาด้วย ใช่ ใช่แต่ว่าลงในช่องไอจีนี้สำหรับแต่มาลงใน ช่องไอจี นี้
งานบวกของเราอะมันก็เลยเหมือนไปโดนเส้นเราเพราะสำหรับหนูจริงๆพลังงานลบที่เข้ามาในชีวิตหนูมันมันไม่น้อยอยู่แล้วแหละ
แต่ณตอนเส้นนั้นของหนูมันคือแค่ว่า โอ้ยนี่ก็คือเป็นบวกอันน่ารักของหนูอะ ไม่ แล้
มาสักหนึ่งเส้น แม่ก็เลยประทานก็เลยแค่นั้นเองมันเป็น moment เดียวเลย
แต่ถามว่าพอพอผ่าน moment นั้นหนูก็มันเป็นเรื่องที่ความเข้าใจได้
มันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไรเราทำทำไม

คนที่เรา รู้จักคนที่เรารักคน
นี้ไปแล้วอะค่ะ มันก็ สาม
ไม่ใช่แค่คนที่ต้องอยู่ในวงการก็ทุกคนไม่สามารถทำให้ใครเข้าใจเราได้เสมออยู่แล้ว อะไรเงี้ยตอนนั้นมันองค์ประธานไง ไม่คุณพี่ ตอนตอนนั้นมันคือแบบก็ เลยจัดไปสักหนึ่งแมตช์ โอ้ องลง
มันเป็นความน่ารักแล้วเราโอ้โหพี่แกมาแบบ ก็คือน้องหมาก็ไม่เว้นกันอย่าง

นๆน่ะแน่นแน่นแน่นแน่นเดียวไม่พอแน่นไม่หยุด

เอ๊ะหรือว่าเขาแบบต้องการการสื่อสารบางอย่างจากเรา
แต่พอ เออเราก็เลยสื่อสาร บางอย่างกลับไป ก็เลย ประทานองค์ องค์ประธานเลย

ก็ได้ความว่าเราสื่อสารสิ่งนั้นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี

แต่ก็อาจจะทำให้บางคนเข้าใจมากขึ้น
อืม แสดงว่าเรากับนิกกี้ก็คือมองข้ามผ่านดราม่าตรงนี้ไปเลย ค่ะ

เออยิ่งผ่านมาเราก็เลยยิ่งได้รู้ว่า
อะไรคือสิ่งที่ที่เรา

แล้วเราเลือกแล้วว่านี่คือการตัดสินใจของเรา มันก็แค่นั้นค่ะ